พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดเลยกันหน่อย

บอกว่าบุรุษพยาบาลคนนี้มีวุฒิปลอม
แล้วคุณผู้ชมคิดดูนะใช้วุฒิปลอมมาเป็นสิบเอ็ดปีจนบรรจุอะค่ะ
คือทำงานอยู่ในโรงพยาบาลจนได้รับการบรรจุ
แต่ตอนนี้เขาโดนเชื่อดแล้วไม่ได้โดนฆ่านะโดนจัดการแล้ว
สั่งให้ปฏิบัติหน้าที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วก็จะมีการเสนอผู้ว่าราชการจังหวัด
สั่งให้ออกจากราชการเลยเอามันกลายเป็นเรื่องนะคะ
เหตุการณ์นี้ชาวบ้านที่อำเภอปากชมที่จังหวัดเลย
เขาก็ร้องไปยังสาธารณสุขจังหวัดเลย
กรณีที่นายโกวิทอินทศรบุรุษพยาบาล
หรือว่านุ่มพยาบาลโรงพยาบาลปากชม

ปลอมใบอนุญาตประกอบวิชาชีพการพยาบาลและการพดุงคัน
ก็ใส่เครื่องแบบแบบนี้ทำหน้าที่จริงนะฮะ
ใช่แล้วทำงานที่แผนกฉุกเฉินมานะ
ปีจนได้รับการบรรจุเนี่ยดูสิเห็นไหม
ซึ่งเรื่องนี้ค่ะนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเลย
อย่างในแพทย์ปรีดาวรหารก็เปิดเผยนะคะ
บอกว่ามีการตรวจสอบข้อมูลประจำปี
ซึ่งในเดือนมิถุนายนของทุกปี
จะตรวจสอบทั้งจังหวัดเลยนะเป็นการตรวจสอบพยาบาล
เรื่องว่าใบประกอบวิชาชีพของใครหมดอายุ
แล้วก็ทวงถามไปที่บุรุษพยาบาลคนนี้
จนนายโกวิทส่งใบประกอบวิชาชีพ

ทำไมใบประกอบวิชาชีพมันผิดสังเกต
คือในแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเอามาตรวจเองก็บอกมันแปลกนะ
ใช่ เออทีนี้ก็เลยต้องสอบถามไปยังคณะพยาบาลศาสตร์ ใบมันแปลกฮะ
มหาวิทยาลัยขอนแก่นแล้วก็สภาการพยาบาล
ได้รับหนังสือค่ะเป็นลายลักษณอักษรเลย
บอกว่าวุฒิการศึกษาแล้วก็ใบประกอบวิชาชีพ
เอามาให้ตรวจสอบเนี่ยมันเป็นของปลอม
ดังนั้นนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเลยบอกว่า
ก็เลยต้องมีการสั่งการให้หยุดปฏิบัติหน้าที่
แล้วก็ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อได้จริงในเรื่องนี้
เขามีการเชิญตัวมาให้ปากคำแล้วนะคะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมที่ผ่านมานี้แหละ
เจ้าตัวบอกว่าครับนั่นคือวุฒิปลอม
แล้วก็เลยทำเรื่องอนุมัติถึง ราชการ อนุมัติถึงทางด้าน
ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยให้ออกจากราชการ
ส่วนเรื่องโทษคุณผู้ชมคือจะได้รับโทษทางคดีอาญา
ใช้เอกสารทางราชการปลอมแปลง
ทีนี้ทางสสจเขาเป็นผู้เสียหาย
ส่วนทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นแล้วก็สภาการพยาบาล
จะฟ้องหรือว่าไม่ฟ้องอันนี้ขึ้นอยู่กับ หน่วยงานนั้น

ผู้สื่อข่าวค่ะก็เลยเดินทางไปเลย
ไปหาที่บ้านของบุรุษพยาบาล
ที่บอกว่าใช้วุฒิการศึกษาปลอมคนนี้นะคะ
บ้านนายโกวิทเนี่ยอยู่ที่บ้านนาคอที่ตำบลปากชม
ก็ไปเจอสภาพบ้านอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ
เป็นบ้านไม้ชั้นเดียวประตูเนี่ยปิดเงียบเลยนะ

แล้วก็เลยไปถามนายเฉลียนกงสิมมา

มีการส่งเสริมเรื่องสาธารณสุขท้องถิ่น
แล้วก็มีการคัดเลือกบุคลากรในชุมชนไปเรียนต่อ
จบมาก็ให้กลับมาทำงานในท้องถิ่น

ให้ไปเรียนที่คณะพยาบาลศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น
แล้วใช้ทุนเรียนนะคุณ ปีหนึ่งเนี่ยสามหมื่นห้าพัน บาท

ปีนี่คือเป็นแสนสี่นะที่เรียน
แล้วมารู้ตอนหลังว่านายโกวิทมีปัญหากับทางมหาวิทยาลัย
แต่ทางนายกอบตปากชมบอกว่า
ผมก็ไม่รู้จริงว่าไอ้ที่เขามีปัญหากันเนี่ยมีปัญหากันเรื่องอะไร
แล้วก็ถามต่อนะว่าเอ๊ะ นายกอบตคะ แล้วเขาใช้ทุน
แล้วไม่เรียนต่อหรือว่ามันไม่จบการศึกษา
จะต้องทำยังไงเพราะว่าบางที่เขาบอกว่า
ถ้าเกิดไม่เรียนต่อต้องใช้ทุนคืนเป็นสองเท่า
เออแต่ทีนี้คือทางมารดาทางแม่ของนายโกวิทเนี่ยค่ะ
เอาเงินมาจ่ายคืน เจ็ดหมื่น บาทแล้ว
เขาบอกว่าเรื่องนี้เขาได้รับทุนไปหนึ่งปี
แต่เรื่องนี้ก่อนหน้านี้ชาวบ้านก็ถามนะครับ
ถ้ามีการตรวจวุฒิทุกปีหรือว่ามีการต่ออายุหรือยังทุกปี

ปีก่อนทำไมไม่เคยเจอ
ว่าผู้ชายคนนี้ใช้วุฒิปลอมทำไมถึงเพิ่งมาเจอ
เขาก็บอกแบบนี้บอกว่าที่ทำงานมาสิบเอ็ดปี
เราก็ว่ากันไปตามความผิดเรื่องเกี่ยวกับใบประกอบวิชาชีพ
ส่วนเงินเดือนที่ให้ไปแล้วคุณลองคูณดูสิ
เดือนต่อปี สิบเอ็ด ปีเป็นกี่เดือนเข้าไปแล้ว
ทางนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบอกว่าก็ต้องให้เงินเดือนไป
ก็ถือว่าทำงานมาแล้วนะครับ